คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่อุบลราชธานีกันก่อนค่ะ
อุบลราชธานีเขาก็ใช้สื่อโซเชียลเป็นประโยชน์นะคะ

เพื่อนำไปบูรณะฝ้าเพดานของวิหารวัดกลางนะคะ
เพราะว่าได้รับความเสียหายจากพายุพัดถล่ม
จนตอนนี้ต้องใช้เงินในการบูรณะไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทค่ะ
นี่คือ เฟซบุ๊ก ของคนที่ใช้ชื่อว่านพภาพันเพ็งค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์ภาพความเสียหายของฝ้าเพดานในวิหารวัดกลาง ถนนพรหมราช ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
แล้วก็มีข้อความอย่างที่บอกว่าขอรับบริจาค นางสาวสลักจิตมีมากชาวจังหวัดอุบลราชธานี
นำพวงมาลัยเดินทางไปกราบสักการะองค์พระบทบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าไปบูรณะฝ้าวิหารค่ะ
ครั้งแรกที่มาก็เจอแบบสภาพยัง ยังสวยงามอยู่ แต่พอมาเจอวันนี้รู้สึกแบบว่าเศร้าใจแบบมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ รีบเข้ามาปรับปรุง บูรณะนะคะให้ให้

ด้านนางราศีสายโชธข้าราชการบำนานก็เปิดเผยนะคะว่า ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
พายุลมแรงค่ะ พัดเข้าไปในพื้นที่อำเภอเมือง ทำให้ฝ้าเพดานของวิหารถล่มลงมาอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
คือถล่มลงมาค่อนข้างหนักมากก็แจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบว่าจะเข้าไปช่วยเหลือจะเข้าไปบุรณะกันยังไงดีนะคะ
คณะกรรมการวัดก็เลยมีมติเปิดบัญชีขึ้นชื่อบัญชีให้หน้าจอแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือธนาคารกรุงเทพสาขาราชบุตรเลขที่บัญชี
ชื่อบัญชีบุรณปฏิสังขรวัดกลางก็ขอรับบริจาคนะคะ
ทุนทรัพย์ในการบริณะซ่อมแซมให้วัดนั้นกลับมาอยู่ในสภาพเดิม
คาดว่าต้องใช้เงินในการบูรณะไม่น้อยกว่า ห้าแสนบาท
ส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องรอดูว่าจะเข้าไปช่วยเหลือในส่วนไหนบ้าง
ส่วนประชาชนที่อยากจะช่วยเหลือก็สามารถบริจาคไปได้ตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ